ทางฝากฝั่งของนักวิชาการนะคะ ก็เสนอทางออกแก้ปัญหาวิกฤตการเมืองขณะนี้ค่ะ
ก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูลให้แก้ให้เร็วที่สุด
เพื่อลดความร้อนแรงทางการเมืองที่มีอยู่นะคะ

วงเสวนาข้อเสนอการแก้วิกฤตการเมืองในสถานการณ์ปัจจุบัน
โดยมูลนิธิสถาบันวิชาการ สิบสี่ ตุลา
ก็ได้มีการพูดถึงทางออกปัญหาทางการเมือง
โดยมีนายพิรพลตรียะเกษม
ประธานมูลนิธิสถาบันวิชาการ สิบสี่ ตุลา
รองศาสตราจารย์วิทยากรเชียงกูล

อาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม

กรรมการมูลนิธิสถาบันวิชาการ สิบสี่ ตุลา
และนักวิชาการคนอื่นๆเข้าร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น

รองศาสตราจารย์วิทยากรเสนอสี่ทางออก
สำหรับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน
คือเปิดเวทีให้กลุ่มผู้ชุมนุมทุกกลุ่ม
แสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ตามสิทธิขั้นพื้นฐาน
โดยมีรัฐบาลอำนวยความสะดวกให้
ซึ่งอาจจะเป็นสนามกีฬาก็ได้
เพื่อไม่ให้กระทบกับประชาชนทั่วไป
นอกจากนี้ทุกฝ่ายควรหันหน้าเจรจาร่วมกัน

และต้องมีการศึกษาปัญหาเศรษฐกิจสังคมที่แท้จริง
เพื่อแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด
ส่วนระยะสั้นควรให้มีการแก้รัฐธรรมนูญโดยเร็วที่สุด
เพื่อลดอุณหภูมิความร้อนแรงทางการเมือง
ผมว่ารัฐมนูลเนี่ยถ้ารีบแก้นะ
รีบแก้รีบประกาศตัดสินใจ
พยายามหาทางแก้รวดเร็วเนี่ยคนจะยอมรับได้
ถ้าแก้เสร็จอย่าทอดทิ้งเป็นปีสองปีนะ
เพราะว่ามันจะทำให้รวบรัฐได้มากขึ้น

ได้ ด้านนายพีรพลระบุว่า
ก่อนจะยุบสภาควรมีการจัดตั้งสสร.
ให้ประชาชนได้เลือกบุคคลที่อยากได้เพื่อความเป็นฉันธานุมัติ
และไทยควรใช้โอกาสนี้สร้างประชาธิปไตยที่เป็นเอกลักษณ์
ก็คือประชาธิปไตยที่สันติ
เป็นความขัดแย้งทางความคิดในระบอบประชาธิปไตย
ทีนี้เมื่อสิ่งที่เราพยายามจะปลุกก็คือว่า
ขอให้ทั้งฝ่ายรัฐและก็ฝ่าย ประชาชนฝ่ายผู้เรียกร้องเนี่ย
สวมวิญญาณของความเป็นประชาธิปไตย
คือความเป็นประชาธิปไตยที่ผมได้เรียนไปแล้วก็คือว่า
รัฐก็อย่าคิดว่าตัวเองมีอำนาจแล้วก็จะใช้อำนาจจะทำอะไรก็ได้
แต่ขอให้สวมวิญญาณของความเป็นประชาธิปไตยที่
รักษาสิทธิเสรีภาพเช่นเดียวกัน
ผู้ชุมนุมก็ต้องสวมหัวใจที่เป็นประชาธิปไตยที่
จะไม่สร้างความเดือดร้อน และก็ไม่ทำให้เกิดความ ความคิดแตกแยก
จนไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้
อย่างไรก็ตามในวงเสวนาวิชาการยังเสนอให้รัฐบาล
ทบทวนการใช้พรกฉุกเฉินขั้นร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพราะจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทั้งประชาชน
รวมถึงสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศ
จึงอยากให้ยกเลิกการใช้พรกรดังกล่าว
และออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมให้กับความผิดที่เกิดจากพรกฉุกเฉิน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน